เราไปดูนี่ค่ะแถวโค้งตรงนี้เขาว่ากันว่าสารแถวนี้เนี่ย
ให้โชคกันมามากมายหลายร้อยรายแล้วค่ะคุณ โอ้โห
เขาร่ำลือกันสารเจ้าแม่ทางโค้งค่ะคุณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
คือสารเจ้าแม่บัวทิพย์และด้านข้างซ้ายขวาก็จะมีสารตา
สารยายประกบสารเจ้าแม่บัวทิพย์อยู่ด้วยโดยทั้งสามสารนี้นะคะ
จะอยู่บริเวณตรงทางโค้งถนนสุขประยูนตำบลมาโป่ง
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับคุณดูนะทุกทุกวันเนี่ยนะคะ
จะมีชาวบ้านมีบรรดานักเสี่ยงโชคแวะเวียนมาจอดรถ
แล้วก็นำพวงมาลัยมาถวายมาจุดทูบจุดเทียน
แล้วก็แก๊กเสียงเขย่าเซียมซีก็จะดังแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
เพราะเขาจะมาเสี่ยงทายมาขอเลขเด็ดกันนั่นเอง
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคที่ศาลตรงนี้นะ

จะได้เลขเดียวกัน

คือไปมาจากคนละทิศคนละทางแต่พอมาไหว้ด้วยกันก็ได้เลขเดียวกันกลับไป

หลายคนเขาก็งงแล้วก็ฮือฮากันมากเลยนะคะ
ก็เลยพากันนำเลขที่ได้ไปตามซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วเมืองชนบุรีเลยคุณ

ก็สร้างความคึกคักมากจริงนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเลขบางเลขเนี่ยก็มาซื้อกันจากศาลที่แห่งนี้แหละ
หลายคนเขาตามมาหาซื้อกันนะคะ
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนคุณสังเกตได้จาก

สิ่งของที่นำมาถวายแก้บน
มีทั้งรูปปั้นไก่ชนกว่าห้าร้อยตัว
แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าชุดไทยโบราณแบบนี้อีกมากมาย

สารเจ้าแม่ที่นี่น่าจะโปรดปรานไก่ชนมากเป็นพิเศษนะ

ใช่ส่วนใหญ่ก็จะนำไก่ชนมาแก้บน

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แล้วเขาบอกว่าได้เลขเดียวกันกลับไปทุกคน
แต่เลขอะไรทำไมไม่